ไปดูความคืบหน้าข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้
ผมเชื่อว่าหลายคนตกอกตกใจนั่งกินข้าวเย็นอยู่
นั่งดูทีวีนั่งดูไทยรัฐทีวีอยู่ตกใจกับข่าวนี้นะครับ
สะพานครับสะพานที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ลาดกระบังมันถล่มลงมา
คุณผู้ชมไปดูคลิปของสามีภรรยาคู่นี้นะ
นี่แหละครับต่อหน้าต่อตาไหมดูสิมีคนกระโดดหนีตายออกมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

โอ้โห คือผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปคุยกับนางสาวจำเนียนจีนวังและนายเผชิญชาวคำ
สามีภรรยาขับรถปิกอัพอีซูซุดีแม็กครับสีขาวผ่านมาพอดีเลย
สะพานมันถล่มต่อหน้าต่อตารอดตายมาได้หวุดหวิดคุณผู้ชมครับนี่คือหน้าโลตัส
นางสาวจำเนียนเล่าบอกว่าเมื่อวานนี้เธอไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า
อยู่ติดกับไอ้สะพานที่ถล่มเนี่ยสามีเลี้ยวรถออกมาจากหน้าห้างนับเป็นวันวินาทีเถอะ
ได้ยินเสียงดังครับพอมองขึ้นไปบนสะพานมันถล่มลงมา สามีพยายามเร่งเครื่องให้พ้นจากแนวคานครับคุณผู้ชมนะฮะ
แม่แล้วเครื่องรถเนี่ยดับซะด้วยนะ รถดับซะด้วยคุณผู้ชมเครื่องยนต์ดับด้วย
จากนั้นต่อหม้อสะพานขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาครับคุณผู้ชมฮะเฉียวหน้ารถไปนิดเดียว
พอมองไปรอบๆตอนนั้นฝุ่นตลบไปหมดแล้วสามีตัดสินใจนะครับพาเธอหนีออกจากรถแล้วไปขอความช่วยเหลือในปั๊มน้ำมันครับ
ตั้งสติได้มือยังทาบอกนี่รถคันนี้ดูดูเศษดิดูเศษปูนที่ที่ฝากระโปรงคุณผู้ชม นะครับตั้งสติได้มือยังทาบอกอยู่เลยตกใจมาก
คือเธอคิดว่าถ้าสามีขับรถเดินหน้าไปสักนิดนะครับอาจจะถูกตอหม้อขนาดใหญ่ล้มทับก็ได้ ส่วนที่หลายคนถามว่าเรื่องนี้ต้องถามนี่ครับคล้องพระอะไรนะครับเอาลองไปฟังเสียงดูหน่อยฮะ

หน้าต่อตาเลยคือพอทำสะพานข้ามเนี่ยถนนมันก็แคบด้วยแล้วรถก็ต้องมีช่องทางวิ่งอยู่เท่านี้ค่ะ นะคะ ครับ เจ้าของรถบอกเห็นคาตาเลยมันค่อยๆ พังลงมานะครับแล้ว ก็ใส่ข้อความบอกว่า ต่อไปคงจะไม่กล้าขับผ่านทางก่อสร้างอะไรแบบนี้อีกแล้ว แล้วคุณผู้ชมคุณวรพรไอ้ตอนนี้ บรรยากาศของการก่อสร้างแบบนี้ มันมีอยู่ทั่วนะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่ดิฉันว่า
ที่อยู่ในหัวของทุกคนนะคะอยู่ในความคิดของทุกคนเวลาที่เจอสิ่งก่อสร้างตรงถนนบนถนนที่เราใช้ในการสัญจรนะคะนี่คือสภาพนะคะของสะพานข้ามที่ ถล่มลงมาเมื่อวานซึ่งฮะฮะ